ก็ขึ้นมานั่งแท่นรัฐบาลนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี
อันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆเนอะว่าตลอดระยะเวลาเนี้ย
มีอะไรบ้าง มีทรัพย์สินเท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่ อะไรยังไงตรงนี้
เราแทบไม่เคยมีโอกาสได้รับรู้ รวมถึงของบิ๊กป้อมด้วย
แต่ล่าสุดล่าสุดเลยเนี่ยวันนี้ทางด้านของปปชเนี่ยนะครับ
เขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราว เปิดเผยเรื่องนี้ออกมา
มาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลย ก็ต้องบอกว่า
ระยะเวลาตลอดระยะเวลา เก้า ปีเนี่ยนะครับที่เราจะได้รับรู้ถึงความมั่งคั่งเป็นครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าคสช.
คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีการเปิดเผยเรื่องนี้มาก่อนนะ
เคย เคยแล้วครั้งหนึ่ง
ก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปนะครับในยุคที่ช่วงประมาณเดือนกันยายน ห้าเจ็ด วันที่ สี่ กันยายน ห้าเจ็ด
ในครั้งนั้นเนี่ยปปชเนี่ยก็ได้เคยเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของทางบิ๊กตู่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ก็เป็นครั้งที่ก่อนเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของบิ๊กตู่ไง
แต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นบัญชีที่
ต้องบอกว่าเป็นบัญชีที่รวมกับทางด้านของอาจารย์น้องหรือว่าทางคุณนราพรจันโอชา
ตรงนี้ทรัพย์สินเนี่ยรวมในครั้งนั้นเนี่ยอยู่ตรงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านบาท หกแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบห้า บาท
แจ้งกับทางด้านของปปชเนี่ยอยู่ที่ผมตีกลมๆนะหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทแล้วก็ไม่มีหนี้สิน
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าลองคิดแบบง่ายๆ เก้า ปีที่อยู่ในอำนาจที่เป็นรัฐบาลที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้ถ้าแยกมันออกมาล่ะ ถ้าแยกส่วนของจานน้องออกไป
ทีนี้ครับเรื่องของทรัพย์สิน
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินสดนะเนาะ
ตีกลมๆก็อยู่ตรงประมาณ สิบสาม ล้านบาท
แล้วก็จะมีเงินลงทุนอย่างเช่นพวกตราสารหนี้กองทุนเปิด
บ้านสามหลังแถวพหลโยธิน
รวมถึงมีรถอีก สี่คัน
คันที่ สาม อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวสปอร์ตนิดๆนะครับ
แล้วก็อีกคันนึงออกน่าจะเป็นหรูหรา
แล้วก็เป็นแนวกึ่งครอบครัวใช้กันเยอะหน่อยนะ
ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ
ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้
มันก็จะมียิบย่อยอีกอย่างเช่นพวก
สร้อยแหวนนาฬิกาพระเครื่อง
อาวุธปืน จักรยาน
ที่เป็นทรัพย์สินยิบๆย่อยๆต่างๆนานา
อีกคนหนึ่งที่อดจะพูดถึงไม่ได้

ก็คือท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี

อยู่ที่โดยประมาณเนี่ยแปดสิบเก้า ล้านบาท

หนี้สินด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์
ตรงนี้หนี้สินอันนี้เกิดจากอะไร
เป็นการเบิกเงินไปเกินบัญชี
ซึ่ง พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ
แล้วทรัพย์สินของลุงป้อมมีอะไรบ้างอะ

เพราะสังคมส่วนใหญ่ก็จับตามองเรื่องนี้

ลุงป้อมเนี่ยเขาก็แจงรายการทรัพย์สิน
กับทางปปชไปนะฮะว่าก็มีแหวนเนี่ย เก้าวง
ราคาวงที่ถูกที่สุดเนี่ยราคาวงละประมาณหมื่นหนึ่ง
ส่วนราคาวงที่แพงที่สุดอยู่ตรงประมาณวงละ สองหมื่นห้าพัน
แล้วก็มันจะมีวงหนึ่งที่ทางด้านของบิ๊กป้อมเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งเรื่องของราคาเอาไว้เนี่ยนะครับ
ส่วนทีนี้ เรื่องของนาฬิกาหรูแล้วก็เรื่องของแหวนวงอื่นๆล่ะ

ราคาเรือนละ หมื่นห้า
นอกจากปืนเอ่อนอกจากนาฬิกาเนี่ยก็จะมีเรื่องของปืนอีกสามกระบอก
ส่วน แหวนเพชร แล้วก็พวกนาฬิกาหรู
เพราะอะไร เพราะทางลุงป้อมเขาเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วว่า

ส่วนนาฬิกาเป็นของเพื่อนครับ